ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นนาทีระทึกก็ว่าได้นะคะ

แห่อะไรแห่ที่ไหนเนี่ยคุณผู้ชมต้องดูให้ดีนะ
ถ้าแย่ไม่ดีเนี่ยพลาดนะคะ
อยู่เลยตกแก่นี่เฝ้า

ถ้ำพลูลาวและถ้ำลาวอะนี่
จับครบไม้วะไปโรงพยาบาลเราทั้งว่ะ

คุณก็รู้อยู่รู้ทั้งรู้ยังถามเขาว่าเขาไม่ชอบตุ๊กแก

ด้วยลักษณะหน้าตาของมันนะแปลก
ยิ่งมันอ้าปากแบบนี้อุ้ยตกอกตกใจสิคะ แล้วคุณพี่คนนี้

แล้วเอ๊ะมันมีตัวอะไรอยู่ในนี้นะคะพอเปิดมาปุ๊บเจอเจ้าที่นะคะดูสิเกาะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยแถมอ้าปากคุยต่างหากพูดเลยว่าถ้าแหย่นิ้วเข้าไปเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันว่า
จะยังคงอยู่หรือเปล่า น่าจะโดนกัดอะค่ะเมื่อกี้มันก็แหวกมาทีนึงแล้วนะ โอ้ยแล้วดูไข่ดิไข่มันเป็นแผง
อีกเยอะค่ะอีกเยอะคงจะมีอีกหลายตัวนะที่จะมาดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไป
ก็ปิดไว้เลยไหมหรือยังไงดี